พระพุทธรูปเป็นปางต่าง
อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าหลายคนไม่เคยเห็น
มันมีรูปปั้นที่แบบว่าเป็นปางที่หลายคนเห็นแล้ว

ไปติดตามพร้อมกันและไปหาคำตอบกันด้วยครับ
พาคุณผู้ชมไปดูงานปั้นพระพุทธรูป
ที่หลายคนเห็นแล้วต้องขมวดคิ้วเพราะสงสัยว่า
รูปที่พวกเขาเห็นอยู่นี้คือปางอะไรเพราะแปลกตามากงานนี้จะแปลกขนาดไหนไปชมกันครับ เริ่มที่พระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์หนึ่ง
ยังปั้นไม่เสร็จชาวบ้านเดินเข้าไปดู
แต่พอเห็นแล้วก็ยกมือสาธุไป
พร้อมกับขำไปด้วยอีกใจ
ก็สงสัยพระพุทธรูปปางอะไรกันนะ
ดูแปลกตาจริง อืมอันนี้เข้าเจ้าเอิ้นหลวงพ่อหยัง
ผู้ขาไกลมากผู้ขาแล้วก็เคยเห็น ที่เป็นพระตังกระจายบ่
ธุเด้อหลวงพ่ออืมเขาเจ้าละปั้นดีปั้นงามเนาะอันนี้ยักษ์ผู้ใหญ่อันนี้ยักษ์เด็กน้อย
พี่น้องมุจะว่าหลวงปู่หยังนี่
เขาแชร์เอาไว้หลังจากเดินเข้าไปชมพระพุทธรูป

ลักษณะดูแปลกตาอกผายไหล่ผึ่ง
หน้าตึงพุงใหญ่เล็กน้อยใกล้
ใกล้กันยังมีรูปปั้นท้าเวสุวรรณ
ที่เป็นท้าเวสุวรรณไซส์แปลก
มีทั้งยักษ์ใหญ่และยักษ์เด็กน้อย

สาธุไปก็ขำไป
บางคอมเมนต์บอกว่าปางอิ่มแปล
บ้างก็บอกว่ากรุ๊ปบี
และอีกหลายคนที่ถามหาช่างปั้นอยากรู้จริงว่าเป็นใคร
ล่าสุดมีคำเฉลยแล้วฝีมือการปั้นพระพุทธรูปองค์นี้
เป็นของหลวงพ่อสุเมษพรหมโชโต
อายุหกสิบสามปีพระลูกวัดสุวรรณภูมิ
ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
หลวงพ่อท่านบอกว่าพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระอุปคุต
เป็นพระที่หลวงพ่อปั้นขึ้นมาเองตามจินตนาการ
ก็เลยทำให้ไม่เหมือนพระอุปคุตทั่วไปที่จะมีรูปทรงผอม
แต่หลวงพ่อปั้นออกมาเป็นรูปทรงพุ่งป่องแบบโบราณ
ใครเห็นก็อมยิ้มแต่กว่าจะเสร็จหลวงพ่อเนี่ย
ใช้เวลาปั้นมานานถึงสามปี
อย่าว่าแต่ชาวเน็ตไม่เคยเห็นพระพุทธรูปปางแปลกแบบนี้มาก่อนเลย
แม้แต่ชาวบ้านเองก็บอกว่าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
และที่สำคัญชาวบ้านบางคนบอกว่า
เคยมากราบไหว้แล้วมีโชคถูกรางวัลกันไปหลายแสนแล้วเด้อ
และนอกจากพระพุทธรูปปางท้องป่องแล้ว
ล่าสุดมีโผล่มาอีกหนึ่งองค์
เป็นพระพุทธรูปปางจ้อยที่มาที่ไปเป็นอย่างไร

สำหรับพระพุทธรูปองค์นี้ยังไม่มีเฉลยว่าเป็นปางอะไร
แต่ชาวเน็ตตั้งชื่อปางให้แล้ว
บางคนบอกว่าปางจ่อยปางอดหมูกระทะ
บางคนคอมเมนต์แบบมีสาระความรู้
บอกว่าน่าจะเป็นปางทุกกรกิริยา
เป็นช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญเพียรด้วยการอดข้าวอดน้ำ
จึงทำให้มีรูปร่างพายผอมแบบนี้
ส่วนที่เห็นเป็นริ้วนั้นน่าจะเป็นจีวอน
เอาเป็นว่าแต่ละปางผู้สร้างสรรค์
ก็สรรสร้างออกมาด้วยความตั้งใจและประนีต
พวกเราชาวตลอดข่าวขอชื่นชมนะครับ

แต่บางครั้งบางคราความสวยงามมันก็ไม่สามารถวัดด้วยสายตานะ

ใช่เป็นฝีมือของชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
เห็นการปั้นแบบนี้นึกถึงคุณชนะเหมือนกัน